คุณผู้ชมถามพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตแบบนี้ว่า
เวลาเราทำข่าวหรืออ่านข่าวเนี่ยนะ
ไม่ค่อยจะเห็นนะว่าผู้ต้องหาหรืออะไรเนี่ย
ไปที่สอนอตอนเช้ามืดเช้าตรู่เลย
เช้าตรู่แบบขนาดตีห้าครึ่งอะ

โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตก็ครบกำหนดรายงานตัว

พี่มหาอภิษฎชนมากเลยอะ

นี่แหละฮะทั้งปอก็คือคุณตนุพัฒน์

มาในชุดบวชพรามสีขาว
อยู่ที่สพเมืองนนท์เนี่ยครึ่งชั่วโมง

นักข่าวช่างภาพอะไรแทบไม่ได้ภาพอะไรมาเลย

เพื่อให้แสดงให้เห็นว่ามาจริงนะ
เหมือนเป็นหลักฐานส่งให้นักข่าวดูอะไรแบบนี้นะฮะ
ต่อมาครับสายหน่อยสิบโมง
นายมงคลกิจหรือว่าพี่เต้ครับสสเต้เนี่ยนะฮะ

ลุงนิดหรือว่านายวินิตรีปัญญาลุงหาปลานี่แหละ
มาที่โรงพักเพื่อจะขอโทษครับ
นี่อย่างที่พี่เต้ลั่นวาจาไว้เลย
เดี๋ยวจะขอโทษลุงนิดต่อหน้าธารกำนันแล้วก็ตำรวจด้วย
ในกรณีที่พี่เต้เคยบอกว่าทำไมถึงไม่ช่วยเหลือคุณตังโม
ตามคลิปวงจรปิดที่เห็นว่าพายเรือเข้าใกล้ขอนไม้กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วลุงนิดเนี่ยก็มาแสดงตัวว่าเขาเองนี่แหละเป็นคนพายเรือไป
แต่เห็นว่าเป็นขอนไม้ก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรไม่ใช่คุณตังโม
ลุงนิดบอกที่มาเจอกับพี่เต้เมื่อวานนี้ก็จะมาให้ สสเต้ยืนยันชัดๆ ไปเลยว่า ท่อนไม้หาร ท่อนไม้หรือ ก็
สิ่งที่ปรากฏในคลิปนั้นคือขอนไม้อย่างที่ลุงนิดเคยบอก
เพราะก่อนอันนี้เคยคุยกันแต่ทางโทรศัพท์
ซึ่งพี่เต้ครับเมื่อวานนี้ไม่ได้มามือเปล่า
มีรังนกหนึ่งกล่องมามอบให้กับลุงนิดด้วย

แล้วพี่เต้ก็ยกมือไหว้ขอโทษลุงนิตต่อหน้าสื่อมวลชนเลย
และกล่าวยอมรับผิดกับคำพูดที่ไปสร้างผลกระทบกับลุงนิต
พี่เต้เนี่ยยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำร้ายลุงนิด
เพราะไม่เคยโกรธเคืองกันและไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
หลังจากนั้นจับมือกันเสร็จลุงนิดก็รับไหว้ด้วยนะครับ
แล้วก็ให้อภัยส่วนจะถอนแจ้งความหรือเปล่า

ลุงนิดบอกต้องไปปรึกษาคุณศิระเจนจาคะก่อนครับ
ส่วนตัวผมก็ไม่ได้มีอะไรกับพี่นิดนะฮะ

สภ.เมืองนนท์ยังมีคนมาเยี่ยมไม่หยุดไม่หย่อนครับ

คนนี้ก็มาทนายรัชพลศิริสาคร

ทนายรัชพลเนี่ยไปแจ้งความบุคคลบนเรือในข้อหาให้การเท็จ
และทำลายพยาหลักฐานก็คือแก้ววายและขวดวาย
ซึ่งสองข้อหานี้โทษต่างกันนะครับ

แต่ถ้าข้อหาทำลายหลักฐานเนี่ย
อันนี้โทษจำคุกห้าปีปรับ สองแสน ถึง ห้าแสนเลยครับ
ทนายรัชพลเขาเชื่อว่าตำรวจมีพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว
แต่ขอให้ตำรวจเรียกทั้งห้าคนบนเรือเนี่ย
มาสอบสวนเพิ่มเติมว่าจะเอาผิดได้หรือไม่อย่างไร
เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีการแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหานี้
ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเท่านั้นเองครับ